กาสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกับเจ้าหญิง
แห่งวงการลูกทุ่งคุณฝนธนสุนทรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้บอกบอกแล้วว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งรู้สึก ยังไงบ้างพี่ฝน ค่ะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกเขินๆนะคะ เพราะ เรารู้สึกว่าอุ๊ยให้ตำแหน่งเราแบบใหญ่โตเลยนะ เจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะอืม

อะไร อย่างเงี้ย ก็เลยได้กลายเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งอยู่ใน ใจของแฟนเพลง นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในยุคนี้เนี่ยโอ้โหลูกทุ่งไม่เชยแล้วอะลูกทุ่งเราก็ทันสมัย
ลูกทุ่งเราก็มีวิวัฒนาการมีแบบไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องการแต่งตัวหรือว่าท่วงทำนองของเพลงนะคะค่ะ
แล้วก็จะมีการผสมผสานทำให้ทำให้เพลงลูกทุ่งเนี่ยเหมือนมีวิวัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆ
คือนักแต่งเพลงคือรุ่นครูรุ่นเก่าๆเนี่ยท่านก็เหมือนกับว่าก็เริ่มมีอายุแล้ว
ปลดเกษียณตัวเองแล้วเริ่มชะลามากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งบทเพลงท่านก็อาจจะแต่งได้ไม่ ไม่เพียงพอกับที่ตลาดต้องการ
เพราะฉะนั้นเนี่ย generation นักแต่งเพลงที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
บางคนเขาก็จะมาจาก สตริง เขาก็จะมี ลูกทุ่งป๊อปลูกทุ่งร็อกก็ยังมี อื ม มี
อะไร ลูกทุ่ง แดนซ์ใช่ค่ะก็นี้มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้ลูกทุ่งเป็นลูกผสม ลูกทุ่งแดนซ์ก็ มี
กันซะส่วนมากผสมผสาน เนื่องจาก generation ของครูเพลง ค่ะ
สมัยนี้เราสามารถที่จะสื่อสารกับแฟนเพลงได้แล้วโดยการผ่านเครื่องมือโซเชียลต่าง
อย่างพี่ฝนเองก็มีการผ่านโซเชียลเหมือนกันให้แฟนได้ร้องเพลงผ่านโซเชียลฟังพี่ฝน
นานทีเรามีความรู้สึกว่าอยากจะให้แฟนๆเนี่ยได้ได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเรา
โดยที่ไหนไม่มีการแต่งตัวไม่มีการแต่งหน้า อยู่ยังไงหน้าตาเป็นยั งไงบ้านๆเลยให้ เห็นเลย อืม บ้านๆ เลย อืม
ก็ไลฟ์สดไปร้องเพลงให้ฟังใครอยากฟังเพลงอะไรไลฟ์กันเข้ามาขอกันเข้ามาแล้วเราก็ร้องยืนร้องแล้วก็พูดคุย
ไปเถอะไปจงไปไปสักไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมา
พี่ฝนคะในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้แล้วนะคะ อยากให้พี่ฝนค่ะได้อวยพรคุณผู้ชมที่เป็นแฟนไทยรัฐทีวีหน่อยค่ะ
ค่ะก็ปีใหม่ปีนี้นะคะฝนก็ขอให้แฟนๆไทยรัฐทีวีและ
สุนทรทั่วประเทศเลย มีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีทิ้งไปกับปีเก่าเลยค่ะ

ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในปีใหม่
พบกับ อ่า กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ
ที่สำคัญนะคะ ถ้าจะดีได้
ก็คือสุขภาพต้องดีทั้งกายและใจนะคะ
ถ้าเกิดว่าสุขภาพใจเราเข้มแข็งแข็งแรง
ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือว่าวิกฤตอะไรต่างเนี่ย
เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ
ที่สำคัญเงินทองไหลมาเทมาในปีใหม่นี้นะคะ

ที่มาพูดคุยแบบเป็นกันเอง
ในบรรยากาศในบ้านของพี่ฝนเลยนะคะ
ขอให้พี่ฝนโชคดีปีใหม่มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะขอบคุณค่ะ